ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอแก่งกระจานบ้านบางกรอย
ซึ่งเป็นบ้านของชาวกะเหลี่ยงอาศัยอยู่จำนวนหนึ่ง
ก็คือมีการลื้อถอนทั้งบ้านที่อยู่อาศัยทั้งยุ้งฉางข้าว
ทำให้จากวันนั้นเองเนี่ยปู่คออี้และพวกก็มีการยื่นฟ้องต่อศาลว่า
เจ้าหน้าที่รัฐนั้นกระทำการโดยมิชอบหรือเปล่า
ในวันนี้ครับสารปกครองกลางพิพากษาแล้วนะครับ
ยกฟ้องทั้งอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ยกฟ้องกรมอุทยานแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นกรมป่าไม้และพันธุ์พืช
รวมไปถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาสารปกครองกลางแจ้งวัฒนะพิพากษายกฟ้อง
ในคดีที่นายคออี้มีมิผู้นำทางจิตวิญญาณชาวกะเหลี่ยง
กับพวกรวมสี่คนยื่นฟ้องกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
กรณีใช้อำนาจโดยมิชอบเผาบ้านและยุ้งฉางของชาวกะเหรี่ยง
รวมถึงขับไล่ชาวบ้านบางกรอยออกจากป่าแก่งกระจาน
ในพื้นที่ตำบลห้วยแม่เพลียงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรี

โดยสารพิจารณาแล้วเห็นว่าที่ดินแปลงที่เกิดเหตุ
ไม่ใช่พื้นที่ที่ราชการจัดสรรให้ทำกินในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
แต่เป็นที่ดินที่มีการบุกรุกแพ่วถางป่าเพื่อใช้เพาะปลูกพืชเกษตร
และก่อสร้างเพลิงพักหรือที่อยู่อาศัย หรือยุ้งฉางข้าวบนที่ดินดังกล่าว
เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจพบจึงเจรจาและกำหนดเวลาให้ทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
เก็บทรัพย์สินออกจากพื้นที่
เมื่อพ้นกำหนดเจ้าหน้าที่อุทยานเข้าไปสำรวจ
ยังพบว่ามีสิ่งปลูกสร้างอยู่ จึงรื้อถอนและเผาทำลายตามมาตรา ยี่สิบสอง
ของพรบอุทยานแห่งชาติปี สองพัน
แต่เนื่องจากฝ่ายโจทย์มีหลักฐานเป็นภาพถ่าย
ขณะเจ้าหน้าที่อุทยานกำลังทำลายทรัพย์สินและอุปกรณ์ต่างๆ
ศาลจึงพิจารณาให้กรมอุทยานแห่งชาติชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน ห้าพัน บาท
และเครื่องดำรงชีพอีก ห้าพัน บาท รวมเป็น หนึ่งหมื่น บาท
กรณีนี้กรมอุทยานแห่งชาติและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พิจารณาร่วมกันแล้วจะดำเนินการอุทธรณ์ต่อไปนะครับ
เนื่องจากมีหลักฐานว่าภาพที่โจทก์นำมาแสดงนั้นไม่ใช่ภาพในที่เกิดเหตุ
ซึ่งคดีนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ